สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะครับผม
เสียงดังดูมีพิรุธนะคะ มานั่งมอเตอร์ไซค์มา นั่งมอเตอร์ไซค์
โอ้จริงเหรอน้องมิ้นเป็นยังไง หนูพุ่งตัวมาเพราะว่ารถหนูเสีย
หนูพิจิกแล้วค่ะคือแม่บอกว่าหนูว่าลักษณะพิจิกก็เลยคิดว่า

เขาบอกลาหูเอฟเฟคแล้วล่ะคนที่แบบลาหูเข้าลาหูออกเนี่ย

เขาเรียกว่าลาวของหนูพิจิกนี่คือเข้าไม่ใช่เหรอ?
ไม่รู้ว่าแม่บอกว่าหนูลักษณะพิจิก

ช่วงเขาถึงบอกว่ามันมันจะเอฟเฟคเนี่ยอ่าฮะถีบตัวกับเนี่ย

น่ากลัวตอนที่ถีบตัวกับเข้าเนี่ยแหละ

เข้าใจว่าหนูราศีไม่กุมก็มังกร
แต่ว่าคุณแม่เคยบอกว่าหนูลักษณะพิจิกไง

ก็เลยไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ราศีอะไร
นะพิจิก ใช่ครับ เข้าตุลเข้าตุล หรอคะ แล้วอะไรเข้าไหมคะ เอ้ยหนูก็ไม่น่าโดนอะแล้วชีวิตหนูเป็นอะไร เข้าตุลกับ ส่งท้ายไงส่งท้ายมันจะเหนื่อยลูกมันจะเหนื่อย
แต่ว่ามันจะได้ตังค์ หนูนั่งวินมาหัวปิ้ว ก็เธอยังทำงานจะไม่หยุด อ่า

แต่วันเลขแปดแม่ให้แม่นนะ

ฉันถูกนะวันนี้ฉันเลี้ยงข้าวหมดเลย
เออวันนี้ในรอบหลายปีมากที่คุณแม่มดถูกเลขนะคะ จริงเหรอ

คือหนูซื้อเลขทะเบียนรถตัวเองเพราะรถเสียไง

วันนี้ก็รู้สึกจะมีคนถูก

มังกรฟ้าเหรอคะ กองสลากพลัส

อยากขอแบ่งเลยอะ

ดูสิมีแปดทั้งนั้นเลยเลขท่าสามตัวก็เจ็ด
สามแปด สามเก้าหนึ่ง เลขท้ายสามตัวก็ห้าเจ็ดแปด
แต่มดถูกแปลกถูกหนึ่งแปดถูกข้างบนเนาะ เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดครับผม

ถูกแปลกนะถูกหนึ่งแปดข้างบนด้วย

แองจี้หล่อนเป็นไงทำไมหล่อนซึม

นี่ไงอีกสิบห้าวันเรามาสนุกกันใหม่
ครับผมเช้าสดใสบ่ายตื่นเต้นเย็นเหงาหงอยนะฮะ
ซื้อแปดสุดฤทธิ์

ได้ยังไงล่ะมันมันซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวถูกต้องอะ

ไม่ประเด็นคือมิ้นซื้อออนไลน์

แปดเพราะพี่มดบอกว่าลาหูน่าจะมีเลขแปดใช่ป่ะคะ หมด อ่า

หมดทุกเลขจริงสามตัวสอง

บอกที่อุดรน่าจะถูกด้วยมีที่อุดรด้วยถูกด้วย

ครับผม แต่ว่ามาดูเริ่มแรกเรื่องที่
หลายคนกังวลกันก่อนคือเรื่องของโควิด
คือตอนนี้หลายคนกังวลกันว่าเอ๊ะหลังจากสงกรานยอดมันจะพุ่งจะอะไร
เอางี้ดีกว่าค่ะยังไม่ถึงสงกรานยอดพุ่งแล้ว
ไปแล้วพุ่งทั้งผู้ติดเชื้อพุ่งทั้งผู้เสียชีวิตครับ
วันนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขรายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อนะคะ
วันนี้ สองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า รายค่ะ แล้วเสียชีวิตเป็นนิวไฮด้วย เก้า ครับ
รายอันนี้เดี๋ยวก่อนต้องบอกจริงว่าน่าตกใจนะคะ
ใช่ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยถ้าเอาเอาแค่เดือนมีนาก็ได้
เราอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบ ห้าสิบ มาก่อน แล้วอยู่ๆกลางเดือนมันพุ่งขึ้นไปที่ เจ็ดสิบถูกครับ
แล้ววันนี้เก้าสิบสองรายอันนี้คือต้องเฝ้าระวังเลยนะคะ
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขาบอกเลยว่าสำหรับมติสบคเนี่ย
ตอนนี้มีการปรับมาตรการในการป้องกันโรคสำหรับคนที่เดินทางเข้าประเทศไทย
ใช่ครับ เราจะเหมือนกับลดหย่อนมาตรการเพิ่มขึ้น

นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเยอะ

สถานที่ที่รัฐจัดเตรียมไว้ให้
หลังจากนั้นเนี่ยถึงจะออกจากสถานกักตัวได้
แล้วก็จะมีการปรับลดการกักตัวเหลือแค่ห้าวัน
จากที่ก่อนหน้านี้เราต้องกักตัว๑สัปดาห์หรือว่าเจ็ดวัน
ตอนนี้ให้เหลือแค่ห้าวันเท่านั้นเองนะคะ
ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี้แหละ

นักท่องเที่ยวต่างชาติก็อยากมาเมืองไทย

เขาชอบวัฒนธรรมการแบบสาดน้ำปะแป้งต่างนานา
แต่อย่างที่รู้กันว่าปีนี้ปะแป้งไม่ได้
อาจจะให้แค่สาดน้ำแบบประพรม

เพราะว่าเขาต้องให้ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา

ใช่แล้วก็เว้นระยะห่างด้วย
คือเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
กำชับเลยนะคะว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวด
แต่ก็ต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาประเทศไทยด้วย
เพื่อป้องกันตัวเองขั้นสูงสุด
แล้วก็นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ

หลายคนมองเลยว่ามันอาจจะพุ่ง
คือจริงคุณหมอเขาคาดการณ์ไว้เลยว่า
อาจจะพุ่งไปถึงผู้ติดเชื้อเป็นแสนคน

มีการฉีดวัคซีนได้ตามมาตรการป้องกัน
มันอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้

ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกเลยนะว่า

สมมุติสมมุตินะติดอาทิตย์ที่แล้ว

เราไม่รู้เลยว่าตอนนี้จะติดยังไงเพราะฉะนั้นตอนนี้
ศาสตราจารย์ในแพทยงผู้วรวรรณเขาบอกเลยนะคะ
บอกเลยบอกว่าปีแรกที่เกิดการระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย
มันรุนแรงจริงอัตราการเสียชีวิตเนี่ยประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
แต่พอมันเริ่มกลายพันธุ์ไปเรื่อยอย่างที่พี่มดบอกว่า
พอยิ่งกลายพันธุ์อาการจะลดลง
ใช่แต่ประเด็นคือถ้าเป็นคนกลุ่มเสี่ยง
เป็นเด็กที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเป็นคนที่มีโรคประจำตัว
เป็นกลุ่มหกศูนย์เจ็ดที่มีอัตราโรคร้ายแรงต่างนานา
มันก็ยังมีโอกาสเสียชีวิตอยู่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคือก็ต้องเร่งฉีดวัคซีนให้ครบทุกส่วนจริง
ตอนนี้หลายประเทศทั่วโลกยอดพุ่งขึ้นเรื่อย

ทางฝั่งจีนตอนนี้ก็พุ่งขึ้นสูงเหมือนกัน
เกาหลีใต้เพิ่มขึ้นสูงมากเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคือไทยเรามักจะมาหลังสุด

เรารอดูหลังสงกรานว่าเราจะพุ่งหรือว่าเราจะรอด
แต่ถ้านิวไฮปุ๊บโอเคถ้ามันขึ้นสูงสุดปุ๊บมันก็คือช่วงขาลง
ใช่ค่ะคือกราฟส่วนใหญ่คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นถึงจุดสูงสุดอะ
ยังไงมันก็ลงแต่ประเด็นคือสูงสุดมันคือเท่าไหร่และเมื่อไหร่
แต่เขาก็บอกว่าในที่สุดแล้วถ้าเราดูกันจริงนะ
เราพูดกันแบบภาษาชาวบ้านอะ เขาก็เหมือนปล่อยติดเหมือนกันนะ ค่ะ
คือ คือมันต้องให้เป็นแบบนั้นแล้ว ถูก
แต่คือถ้าต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเราจะปล่อยปิดได้ก็คือ
เราต้องมีการฉีดวัคซีนอย่างน้อยเนี่ย

แล้วหยุดคำว่าสองเข็มสองเข็มไม่มีจริง
สองเข็มลืมไปเลย สองเข็มแรกของคุณขอให้ลืมฮะ สองเข็มแรกของคุณไม่มีจริง วันนี้มันจะต้องเริ่มเข็มสามโดยเฉพาะเข็มสามเข็มสี่อย่างน้อยเข็มสามเนี่ยเริ่มมีจริงเพราะว่าโดยเฉพาะอะละมันหมดไปนานแล้วคุณอย่าลืมนะว่าปีนี้เราอยู่กับมันปี ใช่ค่ะ ใช่คือ
ออกจากรายการเพราะว่าเจอขึ้นสองขีดตอนบ่ายฮะ

แต่เอาเป็นว่านะตอนนี้เนี่ยคือ
ถ้าเป็นประชาชนที่แข็งแรงทั่วไป

บูสเตอร์เข็มสามแล้วหลายคนต้องคิดถึงเข็มสี่แล้วนะ

เขาก็เริ่มกระตุ้นเข็มสี่กันหมดแล้ว
ส่วนใครที่มีโรคประจำตัวที่อยู่ในกลุ่มหกศูนย์แปดนะคะ
ก็คืออายุหกสิบปีขึ้นไป

อันนี้คือต้องพิจารณาในการฉีดเพิ่มเติมแล้ว

แล้วก็มีโอกาสที่ถ้าติดเชื้อเนี่ย
อาการอาจจะรุนแรง

มะเร็งไม่ควรจะเป็น

ตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปคนเดินทางกลับบ้าน

แต่วันนี้เราฉีดวัคซีนกันหน่อยไหม
หรือพาพ่อแม่กลับไปฉีดวัคซีนกันหน่อยไหม
เพราะเราอาจจะเอาภาหะกลับไปให้เขาก็ได้

มันก็การเสียชีวิตได้นะครับ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทางสาธารณสุข
ไม่ต้องมานั่งไล่ไทม์ไลน์กันแล้วนะคะเพราะว่าเอาตรงมันหาไม่เจอแล้วว่าเราติดจากไหน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ติดแค่จากการสัมผัสหรือว่ากินเหล้าแก้วเดียวกันหรืออะไร
บางทีมันติดผ่านทางอากาศเราไม่รู้จริงว่าติดมาจากไหน
และที่สำคัญที่สุดคืออย่ารังเกียจคนที่ติดโควิด

เขาไม่ได้อยากติดคือให้คิดซะว่ามันเหมือนกับว่าเขาเป็นไข้หวัดใหญ่
หรือว่าเขาเป็นไข้หวัดจริงเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในอากาศนะคะ
ทุกคนมีโอกาสติดได้ถ้าสมมุติว่าเรากาดตกนิดนึง

เพราะว่าหลายคนไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็น

อันนี้คืออันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะว่า
คือมันไม่ได้เป็นโรคที่เหมือนกับว่าติดแล้ว

ทุกคนมีโอกาสติดได้แล้วตอนนี้เพราะมันติดง่ายมาก

เพราะฉะนั้นวันนี้เบรกที่หนึ่งเรายังทำความเข้าใจ

กันว่าปีนี้เขาเชื่อว่ารถจะต้องเต็มไปหมดเลยล่ะ
คนจะต้องเยอะอยู่แล้วเดินทาง
เชียงใหม่ประกาศเล่นน้ำได้
เป็นพื้นที่สีเขียวถูกต้องไหมครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณก็มาไล่เช็คกันดูว่าแต่ละจังหวัด

คือเล่นน้ำแบบมีสติ
เพราะวันที่เราประกาศกันไปอย่างที่เราคุยกันปะพรม
ก็คือเหมือนกับว่าสมมุติถือขันเนอะ
แล้วก็หยิบน้ำแล้วก็ปะพรม
พี่ว่าใช้แอลกอฮอลฉีดฟอกกี้ดีไหม

แต่ว่าแอลกอฮอลจริงฉีดใส่ตัวมันอันตรายต่อผิว

ใช่ไง โอ้นี่ไงก็ต้อง
คืออยากให้ได้ใช้ชีวิตแบบปกติ

สรุปประกันเขาเคลียร์กันเรียบร้อยยังไหม

รู้สึกถ้าพี่ตัวพี่เองลูกน้องพี่ติดกันเนี่ย

ใช่ ใช่เหมือนเออ ประกัน ประกันที่ส่งต่อระยะยาว อ๋อ นี่ไง ฉันส

สีเขียวเขาแบ่งสีอีกนะ

ต้องขั้นสีส้มกับสีแดง
ต้องหนักต้องแบบแต่เอาจริงนะคือ
ต่อให้ต่อให้สีเขียวสีเหลืองหรือสีแดงอะ

ประกันส่วนใหญ่มันมีชดเชยเรื่องการหยุดงานไง
แล้วก็มันมีทั้งเจอจ่ายจบถูกป่ะคะแต่อันนี้ถ้าสมมุติว่าคุณมาแบ่งแยกว่า
อ้าสีเขียวเราจะไม่จ่ายอ้าวแต่ต้องหยุดงาน แล้วยังไงถูกวันนี้ อยากให้คุณดูดีๆว่า
ตอนแรกเราคิดว่าที่เรานำเสนอกันมาโดยตลอดคือประกันประกันเนี่ยโอเคละ
ประกันเจอจ่ายจบมันจบไปนานแล้วมันจบไปนานแล้ว
แต่วันนี้ประกันที่เราจ่ายทิ้งอะ ไปเช็คอีกว่า
สีเขียวเขาก็ไม่ชดเชยให้คุณนะสีเขียวก็ไม่รักษาให้คุณเพราะฉะนั้นเขาจะรักษาเฉพาะสีอะไรบ้าง
โรเบิร์ตปอโทรคุยกับแม่แล้ว เดี๋ยวกลับมาเล่ากันยาว คุยแล้วใช่ไหมคะ

เพราะว่าแม่เขาก็ทวงสัญญาไหนโรเบิร์ตไหนปอ
ไหนจะแบบว่ากลับออกศึกออกมาแล้วเนี่ย

แม่เขาก็ไปให้ปากคำตำรวจอีกครั้งหนึ่ง

เมื่อวานนี้ที่ทางกระทรวง

แถลงเกี่ยวกับการผ่าตัดสิบเอ็ดจุดนั่นน่ะ
แม่เขาพูดเลยว่าไอ้การผ่าตัดแล้วแม่เขาไม่คาใจอะไรเลย
จริงแม่ไม่คาใจตั้งแต่ตอนแรกที่มีการแถลงรอบแรกตอนนั้นไหมคะที่เป็นแม่กับทนายเดชา
แม่บอกแม่เข้าใจทุกอย่างไม่คาใจอะไร
แล้วแม่บอกด้วยว่าเดี๋ยวรอฟังสรุปสำนวนตำรวจนะทุกคนจะช็อก
อันนี้ก็รอกันอยู่ขนาดเดียวกันทนายเดชา
เขาก็บอกว่าไอ้การผ่าชนะสูตรรอบสองเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับรอบแรกเลยล่ะ ใช่ครับ
ไม่มีความแตกต่างกันนะฮะที่มีนัยยะที่ทำให้รูปคดีเนี่ยเปลี่ยนไป
ถ้าอย่างนี้คืออะไรฮะก็คืออุบัติเหตุอยู่ถูกต้องไหมมิ้น

นั่นหมายความว่าการชนะสูตรรอบแรกจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะ

ใช้ผลชนสูตรรอบแรกเป็นหลัก
ส่วนรอบที่สองเนี่ยอาจจะนำมาประกอบกัน

การขีดขวนตามร่างกายเท่านั้นนะฮะ

ส่วนเล็บของแตงโมมีการตัดเล็บทั้งสองข้างไปพิสูจน์แล้ว

คนนั้นเป็นแผลหรือเปล่าคนนี้มีรอยหรือเปล่า
อาจจะเป็นการแบบต่อสู้กันแล้วเล็บขวนอะไรอย่างนี้

ทนายเดชาบอกตำรวจเนี่ยมีการตรวจสอบทุกอย่างรอบด้านแล้ว
กล้องวงจรปิดส่วนจะมีการแจ้งข้อหาใครเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย

ซึ่งสิ่งที่ตำรวจเรียกคนบนเรือมาสอบปากคำหลายครั้ง
เชื่อว่าอาจจะมีการดำเนินคดีกับคนบนเรือแน่นอน
เขาบอกสำหรับคนบงการล่ะคนบงการเรื่องอะไร
คนวงการเรื่องกระแสข่าวที่ตอนนี้บอกเฮ้ยให้พูดว่าแตงโมไปฉี่สิ
อ่าถูกที่เขาบอกว่าจะออกหมายจับคนนี้

ตนให้ตำรวจดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้ว
บนเรือพูดก็จะต้องถูกดำเนินคดีด้วย
ไม่เห็นพูดเวลาให้ปากคำความจริงมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนี่
มีเสียงอัจฉริยะไหมฮะอะไปฟังเสียงอัจฉริยะก่อน ครับ นะยี่สิบสองศูนย์หกเนี่ย เห็นไหมครับ แซนจะนั่งอยู่นี่เลย

อันนี้ประเด็นต่อมาพี่อัดให้ทางทีมงานเนี่ยค้น

แล้วแซนได้นั่งท้ายเรือต่อต่อเนื่อง

ภาพนี้ยังก็ยังไม่มีแสงเงาอยู่ท้ายเรือนะครับ
แล้วก็ยังไม่มี ภาพที่เราสามารถที่เราตอบเราได้ว่ามีคนนั่งท้ายเรือ
เพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจว่าณเวลานี้ช่วงนี้ที่เรือผ่านกล้องวงจรปิดตัวนี้
แซนยังไม่ได้อยู่ท้ายเรือนะครับ
ซึ่งเป็นเวลาที่ห่างจากที่คาดการณ์ว่าจะตกเนี่ยเพียง สองนาทีเท่านั้นนะครับ
วันนี้ ที่ตำรวจยังคงปิดคดีไม่ได้เนี่ย นะครับ
ถ้าเขามีหลักฐานจริงเขาปิดแล้ว นะไม่ใช่เหมือนอาจารย์เดชาพูด
จะปิดวันที่สี่เมษาอะไรไอ้นั้นคุณเป็นตัวแทนของโจทย์หรือตัวแทนของตำรวจผมไม่เข้าใจ

อย่างที่บอกค่อนข้างจะดุเดือดพอสมควรนะฮะ
จริงแล้วเนี่ยบอกเฮ้ยไม่ได้มีคนไปนั่งตกเรือมีเอาคงเอาคลิปมาออกมาดู

ทนายเดชาบอกสำหรับคนเรื่องวงการกระแสข่าวตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้ตำรวจเขาทำว่าใครเป็นคนเขียนสคริปต์
ค่ะนะบอกบทให้คนบนเรือพูดอย่างนี้
แต่ประเด็นคือเขาบอกว่าเขาจะรวบรวมหลักฐานออกหมายจับคนที่บงการใช่ไหมคะ
แต่จริงแล้วแล้วคนที่ให้การเท็จอะ

ซึ่งขนาดเดียวกันวันนี้คุณเดชาทนายเดชาเขามีการเสียกันระหว่างทนายสองฝั่งแล้วถูกต้องไหม
คุณอัจฉริยะก็โยนถึงคุณทนายเดชาวันนี้ทนายเดชาเองนะฮะก็บอกว่า
ให้การเท็จที่น้องถามเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขาในฐานะพลเมืองดี
ทนายเดชาบอกคุณอัจฉริยะมีสิทธิ์นะครับเป็นลักษณะการร้องทุกข์กล่าวโทษ
ส่วนจะดำเนินคดีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ส่วนตัวมองว่าสิ่งที่คุณอัจฉริยะนำไปยื่นให้กับกองปราบในสำนวนของตำรวจเนี่ยเขามีครบหมดอยู่แล้ว เขามีครบหมดอยู่แล้ว
จึงไม่มีความจำเป็นจะต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษ อีกสิ่งหนึ่งวันนี้คุณแม่ แม่เนี่ยนะฮะ
แม่ของแตงโมเขากล่าวก่อนเลยว่าอย่างแรกคือผลชนสูตรทั้งสิบเอ็ดจุด
ที่เมื่อวานนี้กระทรวงยุติธรรมออกมาแถลงโฆษกออกมาแถลง
เขาบอกก่อนหน้านี้แม่มีความคาใจนะ เมื่อก่อนเนี้ยแม่มีความคาใจอยู่
เพราะว่ามีหลาย ๆ จุดที่แม่รู้สึกว่ามันเอ๊ะยังไงต้องสงสัย ฮะ เคลียร์ แต่ณบัดนาว แม่ไม่ค้างคาอะไรละ
ไม่ค้างคาเลยส่วนเรื่องแผลที่ต้นขาเกิดจากอะไรอยู่ในสำนวนส่วนตัวรู้สึกว่าพึงพอใจ
นะกับผลการชนะสูตร นะเหมือนกันทั้งสองรอบแม่เขาเน้นอย่างนั้นว่าเฮ้ยผลการชนะสูตรมามันเหมือนกันทั้งสองรอบนะ
สำหรับวันนี้ตำรวจเชิญตัวมาสอบปากคำเรื่องอะไรตนก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
แม่เขาว่าอย่างนั้นสำหรับโรเบิร์ตกับปอเนี่ยเขาโทรมาหาแม่แล้ว
ขณะที่เดินทางนะครับ
โดยโรเบิร์ตพูดถึงสาเหตุที่ตัดสินใจในการบวชไปแล้วว่า

เพราะว่าอย่างนั้นได้ข้อคิดอะไรหลายอย่าง

ความโกรธความโมโหร้ายก็จะดีขึ้น
ซึ่งน้ำเสียงของเขาใช้คุยกับแม่ก็เย็นลงนะ
ส่วนปอก็พูดจาดีอยู่แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบกับแม่
เพราะว่าอย่างงั้นทั้งนี้เนี่ยในส่วนของโซเชียล

ตนเองยังไม่ได้อ่านข้อความที่ต่อว่าแม่นะ
จึงไม่ถือสาหรอกซึ่งถ้าอ่านก็คงจะเดือดไปแล้วล่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้มาปกป้องตำรวจ
และตำรวจก็ไม่เคยสั่งให้ตนทำอะไร
ทุกอย่างตนดำเนินการเองคิดเองเพียงคนเดียวอะไปฟังเสียงแม่ฮะ เขาก็พูดถึง การที่เขาได้ปฏิบัติธรรมเนี่ย
มันทำให้อารมณ์เขาเย็นลงเขาได้ข้อคิดอะไรมากมายที่จะมาใช้กับชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะความโกรธความโมโหร้าย
อะไรเนี่ยเขาก็เขาก็พูดจาเย็นลงด้วยจริงๆนะ เท่าที่คุณแม่ฟังนะคะอันนี้คือคุณเบิร์ตนะ ค่ะส่วนคุณปอก็เขาเขาพูดพูดจาดีอยู่แล้ว ครับ ครับ
เขาก็มีแต่ถามทุกสุขคุณแม่ล่ะส่วนใหญ่
คุณแม่ได้ถามคุณแม่ได้ถามเขาว่าความจริงที่จะบอกคุณแม่หลังจากบวชเนี่ย

ต้องดูจังหวะ ดูจังหวะเวลาว่าเขา
ก็ต้องสารภาพต่อหน้าสื่อมวลชนด้วยอะ
ซึ่งวันนี้หลังก่อนเข้าข่าวใส่ไข่สักนิดนึงเนี่ย
ทนายเดชาเขาบอกจากการที่ไปพบประมาณสักห้าโมงครึ่ง
สักห้าโมงครึ่งเนี่ยเขาบอกแม่เนี่ยก็ให้การกับตำรวจไปหมดแล้วนะ
โดยจะมีข่าวดีในเร็วนี้
ไม่เกินเจ็ดถึงสิบห้าวันนี้จะมีข่าวดี
เพราะนี้เนี่ยคุณปอคุณโรเบิร์ตโทรมาหาคุณแม่แล้วก็บอกว่า

แต่ว่ารู้สึกดีคุณแม่รู้สึกดีแต่คุณแม่ก็
ยังสงสัยว่าหลังที่บอกว่าจะบอกว่า

ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าคนที่อยู่บนเรือเบื้องหลังกุญสือทั้งหลายเนี่ย
คนก็ลุ้นว่าเฮ้ยจะโดนดำเนินคดีด้วยหรือเปล่า

ตนจึงรายงานความคืบหน้าให้สื่อทราบจนโดนด่า

ที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเนี่ยต้นทุนต่ำในฐานะ
เราเป็นทนายจึงแจ้งให้สื่อทราบ
เขาบอกคดีนี้นะฮะไม่เหมือนคดีอื่น
คนบนเรือมีหลายคนโกหก อ่าฮะ
ทำให้มันเป็นเรื่องยากเขาว่าอย่างนั้น
แต่ยังมีคนอยู่เบื้องหลังคอยกำกับอีก

โดยตนเนี่ยเห็นพยานหลักฐานแล้ว
เชื่อว่าไม่ใช่เรื่องหรอก

ส่วน เจ็ดถึงสิบห้า วันเนี่ยเพราะรอตำรวจเขาประชุม

เขาฝากถึงใครฝากถึงกระติก

เพราะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่บอกความจริง
ช่วยให้ความร่วมมือดีกว่า
เพราะขนาดชื่อลูกแตงโมยังศักดิ์ไว้มือซ้ายเลย

โดยเชื่อว่ากระติกยังมีประโยชน์ต่อคดีอยู่

คดีนี้คนบนเรือมีความเสี่ยงทุกคน
ก่อกรรมรอรับกรรมได้เลย

เขาบอกคดีนี้มีทั้งคนทำโดยเจตนา
คดีนี้นะมีทั้งคนทำโดยเจตนาและประมาท

ทำลายหลักฐานแล้วก็แจ้งความเท็จ
ที่ไม่เจตนาอาจจะกระทำประมาท

แม่เขาก็พูดนะวันนี้หลังจากที่ให้ปากคำเสร็จ
แม่ก็บอกคนเสียลูกพูดไม่ออก
แม่ร้องไห้กับรูปลูกทุกวัน

แล้วบอกว่าเวลาที่แม่ออกมาทำงานกับตำรวจ
ทนายเนี่ยก็ขอให้ช่วยด้วยนะลูก
คือเขาบอกเขาไปร้องไห้กับลูกหน้าลูกสาวเขา
ในการออกมาหาความยุติธรรมให้กับแตงโมตอนนี้

วันนั่งดูรูปก็เลยคุยกับลูก

ทนายเดชาก็บอกว่าอย่าไปว่าแม่เลยแม่เขาแก่แล้ว

อดีตทนายตัวแทนของคุณแม่ใช่ไหม

ถูกต้องตอนนี้ก็เป็นทนายให้พี่เต้เต้ไปแล้ว

เฮ้ยอย่าให้ถึงที่สุดนะ
เขาก็ถือความลับไว้เยอะเหมือนกันจำไม่ได้เหรอ

วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกจตุรงค์นะฮะ

เขาเปิดเผยถึงกรณีที่นายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวยเนี่ย

จากบังแจ๊กที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะครับ
ระบุว่าตนเนี่ยได้รับการติดต่อจากบังแจ๊ก
โดยอ้างว่ามีหลักฐานชิ้นสำคัญ
ในการเสียชีวิตของแตงโมส่งมาให้ดู
ตนจึงได้ติดต่อไลน์กับบังแจ๊ก
เพื่อขอดูหลักฐานตามที่บางแจ๊กกล่าวอ้างเนาะ

พบว่าเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ

มีเสียงสนทนาระหว่างผู้หญิงภายในรถด้วย

แต่เสียงเนี่ยมันอู้อี้

ถ้ามันไม่มีนี่คืออีกเรื่องหนึ่งแต่มีมา

นี่ไงตอนแรกแม่บอกไงมีแต่ภาพไม่มีเสียง
วันนี้เสียงมาใหม่ว่าตำรวจบอกเขาได้แล้วไอ้คลิปเนี่ยเขาได้แล้ว
แต่มันใช้มันอู้อี้บางช่วงบางตอนมันก็ขาดหายไป

เขาว่าอย่างนั้นทำให้บทสนทนาเนี่ยไม่เป็นเรื่องราว
จากนั้นตนได้คุยกับบังแจ๊กแล้วเพื่อสอบถามถี่มาที่ไป
ขอหลักฐานดังกล่าวเนี่ยซึ่งบางแจ๊กก็อ้างว่าเขาได้หลักฐานมาจากตำรวจ
ที่เป็นบิ๊กศรีกากีคนหนึ่ง

แต่ไม่ยอมเปิดเผยว่าใครมิ้น
แถมบางแจ๊กเนี่ยอัดเสียงบทสนทนาระหว่างตนกับเขาเอาไว้ด้วย
เขาว่าอย่างนั้นแล้วก็ส่งไฟล์กลับมาให้ตนดู
ทำให้ตนเนี่ยสงสัยว่าบังแจ๊กอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ในคดี

จริงบางแจ๊กเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยโผล่เข้ามาในคดีนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเขามีแชทที่เคยคุยกับคุณกติกใช่ไหม
ส่งบอกเรื่องนู้นเรื่องนี้หลายคนก็บอกว่า
อ๊ะแต่บางแจ๊กเนี่ยประวัติก็ น่ากังขาอยู่ ไม่ค่อยดี

ใช่แล้วก็เลยเหมือนกับว่ามันเชื่อใจได้ไม่ได้ยังไงแบบไหน
แล้วคือตอนนี้เขาก็เลยเหมือนยังชั่งใจกันอยู่
คือสุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลมินว่าก็ต้องรอ
ตำรวจแถลงรอสำนวนคดีรอเรื่องของพยาหลักฐานจริง
เพราะว่าทั้งคุณแม่แล้วก็ทนายเดชาเนี่ย
เขาย้ำนักย้ำหนาว่า เขาเชื่อใจตำรวจ
ใช่ป่ะเขาเชื่อมั่นในตำรวจเพราะฉะนั้นเนี่ย
รอตำรวจออกมาแถลงซึ่งตอนนี้เอาพูดตรงนะคะ
คนคาดหวังแล้วนะ ถูก
แฟนคลับบอกแล้วว่าคนที่อยากจะทวงคืนความยุติธรรมให้คุณแตงโม
คนที่ติดตามคดีนี้มาบอกแล้วว่าตำรวจจะแถลงออกมาในรูปแบบไหน
เขารับได้หมดขอเพียงแค่มีพยานหลักฐานชี้แจงชัดเจน
ในทุกข้อกังขาเขายินดียอมรับ
ฆาตกรรมจะอุบัติเหตุเขาโอเคแต่ ชี้แจงให้ชัด อ่า

ฉันบอกเออรวยขึ้นน้อยหมด หลายล้านหลายล้านอยู่

เพราะว่ารูปที่ตอนที่ขับรถไปที่อู่ต่อเรือก็เป็นรถคันนั้นแหละใช่

ดีทั้งที่ตนเนี่ยได้ตรวจสอบหลักฐานแล้วว่าจากบางแจ๊กมานานแล้ว
แต่พบว่าไม่มีความน่าเชื่อถือจึงได้ตัดทิ้งออกไป
ก็ไม่คิดว่าบางแจ๊กจะเอาบทเสียงที่สนทนากับตนเนี่ยมาเปิดเผยในสื่อลักษณะขนาดนี้
ถูก อ่า ยังไงแม่ ขนาดเดียวกันฮิปโป ฮิปโปบอกว่า เฮ้ย
มันอัดเสียงได้นะ ฮิปโปว่าอย่างนั้น อืม ฮะ
ปูบอกกลุ่มเพื่อนเราเนี่ยคุยกันตั้งแต่ในช่วงแรกแล้วล่ะ
ก่อนที่คดีมันจะยาวขนาดนี้แล้วว่าใครตอนนั้นน่ะที่รู้ว่า
โบทีเคกับพี่กติกขับรถแตงโมกลับบ้านจริงจริงอืม
ถ้าอยากให้ว่ามีอะไรต้องลองไปดูคลิปหน้ารถดู นี่ฮะอันนี้
เพราะจำได้ว่าเราเคยขับรถให้แตงโมบ่อยบ่อยอ่า
รถแตงโมเก็บเสียงได้ ซึ่งตัวแตงโมเองเนี่ย นั่นไงเอาละ
เคยบอกว่ากล้องมันเก็บเสียงได้นะใช่มันเก็บหน้ารถแต่เสียงมันอะ
แต่เออเสียงมันเสียงเก็บนะก็เลยเชื่อว่ากล้องตัวนี้เก็บเสียงได้
โดยเท่าที่ทราบเหมือนเวลาประมาณตีสามตีสี่เนี่ยที่

แต่ไม่ทราบว่าคลิปตัวนั้นอยู่ที่ไหน

เห็นไหมเอกสารปลอมเอกสารรับคดีก็เยอะ วันนี้เขาฝากเตือนทนาย

เนินคดีกับกลุ่มคนพวกนี้ทั้งหมดนะครับ โดยช่วงเช้า ใช่ครับ

แล้วก่อนที่จะทราบว่าปอกับโรเบิร์ตเนี่ยเขาโทรหาแม่แล้ว
เพราะฝากถึงชาวเน็ตว่าอย่าต่อว่าแม่เขาเลย
นะฮะโอ้ถ้ามีคลิปเสียงแล้วก็มีแบบกล้องหน้ารถด้วยนะอันนี้โหจบเลยเป็นหลักฐานใหม่เลยอะ
แล้วน่าจะเป็นหลักฐานที่เคลียร์หมดทุกอย่างได้
มีประโยชน์มากเพราะว่าหนึ่งเจอณวันเกิดเหตุตรงอู่ต่อเรือ
สองขับรถพาคุณกระติกกลับบ้านแล้วเรื่องราวที่คุยกันระหว่างขับรถกลับบ้าน
ฉันว่าโบได้ยินตั้งแต่ลงไปถึงแล้ว

หนูก็คิดว่าแบบเพื่อนสาวอีโม
พูดอย่างนี้นะแม่แม่หนูก็คิดว่าเพื่อนสาวโม
แฟนแต่แบบว่าหนูยังจำไม่ได้เลยเพราะทุกคนใส่ชุดนอนมา

คือเอาเป็นว่านะตอนนี้ประชาชนทุกคนแล้วกันนะคะ
คาดหวังกับการแถลงของตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสพมนนทบุรี

เพราะว่าแม่ก็เชื่อใจหนักมากทนายเดชาก็เชื่อใจหนักมาก
ทุกคนบอกว่าเดี๋ยวรอฟังตำรวจแถลงเดี๋ยวทุกคนจะมีช็อก
ตอนนี้ทุกคนคาดหวังรอที่จะช็อกอยู่

และคำให้การของโบเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก
เพราะว่าโบไม่ยอมให้สัมภาษณ์รายการไหนเลย

นะครับบอกแค่ที่ตำรวจแค่นั้นเอง

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องติดตามกันต่อนะครับ

นะฮะมาถึงเรื่องนี้กันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
อดีตรอปภแสบฮะย่องตามหมอท้องนะครับผม
เดือนขึ้นตึกพอสบโอกาสเนี่ยกระชากกระเป๋าครับแล้วก็กระชาก
กระเป๋าในลิฟต์โรงพยาบาลดังย่านสาธรณ์นั่นเองวันนี้ครับ
พันตำรวจตรีนะฮะจิรวัฒน์นะโชติวรรณรัตน์วาวรรณวัฒน์
นะครับสารวัตรสอบสวนสอนอทุ่งมหาเมฆนะครับรับแจ้งเหตุนะ
วิ่งราวทรัพย์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านสาทรจึงรายงาน
ให้กับพันตำรวจเอกกฤษดานะฮะมานะวงศกุลนะครับให้
รับทราบนะครับแล้วก็รีบไปตรวจสอบพร้อมฝ่ายสืบสวนแล้วก็
สายตรวจนะฮะสนทุ่งมหาเมฆครับที่เกิดเหตุฮะอยู่ที่
หน้าลิฟต์โดยสารของโรงพยาบาลครับพบผู้เสียหายคือนาง
สาวชัญพรนะครับผมอายุสามสิบหกปีเป็นแพทย์ของโรง
พยาบาลกำลังตั้งคันแปดเดือนครับคุณผู้ชมได้รับบาดเจ็บ
เล็กน้อยที่ใบหน้าและหัวเข่าหลังถูกคนร้ายเนี่ยก่อ
เหตุวิ่งราวกระเป๋าถือนะฮะภายในเนี่ยมีไอโฟนหนึ่ง
เครื่องเงินสดประมาณ สามพัน บาทแล้วก็บัตรประชาชนแล้วก็
บัตรเครดิตนะครับสำหรับผู้ก่อเหตุเป็นชายสวมเสื้อ
คลุมกางเกงยีนขายาวรองเท้าผ้าใบสวมหมวกกันน็อกเต็ม
ใบครับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำครับไม่
ติดแผ่นป้ายทะเบียนอันนี้จงใจมาทำมาทำไม่ดีไม่
ร้ายเลยนะครับผมนะฮะเข้ามาจอดบริเวณชั้น บี หนึ่ง ครับ
ของโรงพยาบาลจากนั้นเนี่ยเมื่อผู้เสียหายเดินขึ้นลิฟต์
คนร้ายเนี่ยก็แอบเดินตามมาที่ลิฟท์ชั้นสี่และอาศัย
จังหวะที่ผู้เสียหายกำลังจะออกจากลิฟต์เนี่ยก่อนที่
กระชากกระเป๋าไปครับขณะนั้นเนี่ยผู้เสียหายพยายามยื้อ
แย่งนะจนกระแทกตัวกับลิฟต์นั่นเองจากนั้นคนร้ายเนี่ยก็
ได้ถอดเสื้อคลุมกางเกงขายาวและรองเท้าผ้าใบทิ้งไว้
ครับและขี่รถหลบหนีไปนะฮะเบื้องต้นฝ่ายสืบสวนได้
ทำการตรวจสอบรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายจนทราบตัวผู้
ก่อเหตุเป็นอดีตรอปภฮะเจ้าหน้าที่จึงรวบรวมพยาน
หลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายสารจับต่อไปอุกอาจมากนะครับ
ผมตรงนี้แต่คาดว่าตำรวจน่าจะจับได้เพราะว่ามีหลักฐาน
พบแล้วแล้วก็ทราบแล้วด้วยว่าเป็นใครด้วยนะครับผม
น่าจะจับกันได้ไม่ยากนะฮะแม่ดูในลิฟต์นะ มินจะมีอัปเดตจ้ะเขาบอกรวบเตือนละ อ่าสำหรับอัปเดตใช่ไหมคะเขาบอกว่าตอนนี้
หนึ่งเครื่องเงินสดสามพันบาทหลบหนีไปใช่ไหมคะล่าสุดจับได้พร้อมกับของกลางทั้งหมดเลยค่ะ
ซึ่งไปจับได้คาห้องเช่าเลยนะคะก็คือไล่จากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี้ครับซึ่งคนร้ายก็ยอมรับสารภาพข้อกล่าวหาเลย
เขาก็ยอมรับว่าเขาก็เคยเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาล
ตั้งแต่ปีหกศูนย์ก็คือห้าปีที่แล้วนี่แหละ
สาเหตุยอดฮิตมากถามว่าสาเหตุในการขโมยของครั้งนี้คืออะไร

คือซื้อยาก็เลยต้องขโมยของเขา
คืออยากจะเตือนไว้จริงว่าคือมิ้นอ่านข่าวทุกวันเลยนะ
ปล้นทองขโมยของกระชากสร้อยกระชากระเป๋าอย่างเงี้ยไม่เกินสองเอาให้มิ้นให้เต็ม
อนาคตก็หมดแล้วสุดท้ายสาเหตุก็คืออะไร
พนันออนไลน์ซื้อยาเสพติดก็คือ
ยาเสพติดยิ่งติดยิ่งพังถูกฮะ

นะครับผมแต่ก็โชคดีที่ลูกในคันนี้ก็คือปลอดภัย
ดีแล้วนะครับจริงใจร้ายเกินอะเดี๋ยวนี้เห็นไหม
คือคนเดี๋ยวนี้เหมือนไม่สนใจแล้วว่าอะไรยังไง
คือตอนนี้แค่ว่าเอาเรารอดเอาเรามีเอาเราได้
บางทีเสพก่อนไปทำไม่ดีไม่ร้ายด้วย

ใช่ค่ะครับผม อะ โลชั่น

จ่างใสบริ้งบริ้งบริ้ง อ่าฮะยังไงครับคุณแม่คะช่วงนี้ไก่กาแฟ
เราก็รู้ตอนนี้แต่ละวันอ่านข่าว

คือแพงทุกแง่มุมใช้คำนี้ได้ไหม

ใช้มะนาวปลอมมันคุณภาพคนก็เดินออก
เขาบอกว่าแค่ปลาแซลมอนอะเมื่อก่อนคนจะชอบกินยา
ก่อนหน้านี้หมูแพงตอนนี้ไก่ก็แพงตามไปหมดแล้ว เมื่อก่อนเราหมูแพ
เรายังกินไก่กันได้ ไข่ไก่แพงไข่เป็ดก็แพงตาม คือไม่รู้จะซื้ออะไรกินหรอ ใช่ฮะ หมี่กึ่งก็ยังไม่อยู่หมี่กึ่งก็ ก็ตอนนั้นที่รัฐมนตรีออกมาประกาศไงว่า

ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ขึ้น ก็ยังต้องขึ้นเพราะน้ำมันปลามันขึ้น เห็นไหมสรุปแล้ว อ่าฮะ ถูก

ต้องรอแต่วันนี้เอาเอาใกล้ใกล้ใกล้ตัวเราก่อนดีกว่าใกล้ใกล้ตัวคือไก่เนื้อ ค่ะ
นายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่เนื้อคุณสมบูรณ์วัชระพงพันธ์เนี่ยนะฮะ
เขาบอกไก่เนื้อเนี่ยได้รับผลกระทบจากวัตถุดิบของอาหารสัตว์เนี่ยสูงขึ้น

จริงแล้วเนี่ย ที่ไก่ราคายังไม่ขึ้นเพราะเขาตรึงราคามาก่อน
อ่าเขาตึงราคามาแล้วเนี่ยสองเดือน
วันนี้ก็ได้ทำหนังสือไปยังกรมการค้าเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว

ปรับขึ้นราคาไก่เนื้อ หน้าฟาร์มเนี่ยสามบาทต่อกิโล โอ้โห
จากสี่สิบบาทเป็นสี่สิบสามบาทต่อกิโล ฮะ
ส่วนราคาจำหน่ายปลีกจำหน่ายปลีกอะนะฮะ
ไก่สดเนี่ยปรับเจ็ดสิบบาทต่อกิโลก็ตอนนี้ไก่ก็เท่ากับกิโลหนึ่งก็เจ็ดสิบบาทแล้วนะ
ขึ้นมาเจ็ดสิบ เมื่อก่อนเราซื้อกันเท่าไหร่ห้าสิบกว่าบาท
ถูกต้องไม่เกินไม่เกินหกสิบห้าบาท อ่าฮะ ห้าสิบกว่าบาทห้าสิบห้าบาท
ตอนนี้เจ็ดสิบบาท คือวันนี้คุณวีรพงศ์ปัญจวัฒนกุลที่ปรึกษาสมาคมกล่าวว่าอาหารไก่เนี่ยมีส่วนผสมหลัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือข้าวโพด
อ่า ครับ ไก่เนี่ยคือข้าวโพด นะครับอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือกากถั่วเหลือง อืมฮึ
โดยช่วงตั้งแต่ต้นปีและเดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคาข้าวโพดเนี่ยปรับสูงขึ้นมาเนี่ยสิบเอ็ดบาท
เป็นสิบสามบาทต่อกิโลนะฮะอ่าฮะโอ้โหเพราะฉะนั้นมันก็ปรับถ้าสมมุติเทียบแล้วมันเกินสิบเท่าไหร่อะ
อืมต้นทุนวัตถุดิบมัน ขึ้นไง ใช่ไม่คือจริงๆแล้วว่าคนเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์อะเขาบ่นมานานพักหนึ่งแล้วเรื่องของการแบกรับต้นทุนค่าอาหาร เลี้ยงใช่ค่ะ เพราะบอกว่าคือพอต้นทุนอาหารมันแพงขึ้นเขาก็ต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นแล้ว ถ้าเขาไม่ขึ้นราคาเขาก็ขาดทุนอะ อืมตรึงราคา ไว้ อ่า ใช่ครับ
ซึ่งเขาบอก จริงๆแล้วจากรายงานจากกรมการค้าภายในเนี่ยเขาแจ้งถึงสถิติราคาจำหน่ายปลีกของไก่เนื้อในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะเอาอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยแหละจะจะไหว้เชงเม้งกันเนาะ ทำยังไงได้ค่ะ
จะไหว้เชงเม้งไก่สดทั้งตัวเนี่ยรวมเครื่องในเนี่ยจริงแล้วตอนนี้อยู่ที่หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาท บาทต่อกิโลกรัม ไก่สดแบบชำแหละเนื้ออกล้วนบางคนชอบกินอกล้วนสันในมันก็จะแพงขึ้นหน่อยเป็นแปดสิบห้าถึงเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ไก่สดชำแหละน่องสะโพกเมื่อก่อนเราซื้อกันไม่เกินหกสิบ
นายกสมาคมค้าส่งนะฮะเขาเปิดไปว่าผู้ผลิตเนี่ยกาแฟแบรนด์นำตลอดเนี่ยก็ได้จริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นแน่นอนเตรียมตัวเลยคือกาแฟ
คืองงอะกาแฟขึ้นเหรอ?

ไอ้พวกกาแฟผงบรรจุขวดเนี่ย

ว่าผู้ผลิตจะขอปรับราคาจำหน่ายจำหน่ายค้าปลีกเร็วนี้แหละ
จากก่อนหน้านี้เคยขายส่งเนี่ย

แต่เดี๋ยวก็คงจะต้องมีการปรับขึ้นอีก

เวลาที่วัตถุดิบสินค้าอาหารต่างมันราคาขึ้น
แล้วตอนนี้แม้กระทั่งบะหมี่สำเร็จรูปก็ราคาคือ

ปีนี้เราไม่ได้อยู่เอลนีโยนะ

ลานีย่าปุ๊บวันนี้ปีนี้น้ำเยอะ

ต้องผันน้ำออกเตรียมรองรับน้ำแล้วอะ
ขนาดหน้าร้อนปกติมันจะเป็นหน้าแรงถูกต้องไหมล่ะ

ปุ๊บผักเผือกอะไรอะไรจะเกิดขึ้นอีกอะถูกต้อง

ส่วนบะหมี่กึ่งนี้เขาบอกว่าเขาปรับขึ้นราคาหนึ่งบาทเนี่ย
ทางเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาบอกว่า
เขาจะได้กำไรน้อยลงจากได้ซองละหนึ่งบาทเนี่ย

เอาไปผันให้กับน้ำมันปลามที่ต้องใจทอดบะหมี่

คือตอนนี้มันลำบากทั้งผู้บริโภคแล้วก็ผู้จำหน่ายด้วย

ก็สมมุติเขาบอกว่าได้ค่าแรงขั้นต่ำมาสามร้อยบาทอย่างนี้
ซื้อไก่สักโลนึงถูกต้องไหม

ตอนเด็กเคยฝันว่าอยากกินของแพงตอนโตไง

แพงจริงแต่ค่าคลองชีพเป็นไงคะ
ซึ่งเขาพูดไงรู้ไหมฮะที่เขาบอกค่าคลองชีพมันถูกไหม
คุณจงภูมิใจที่ยังมีค่าคลองชีพให้คุณอยู่ยังมีเงินเดือนให้คุณอยู่
เพราะหลายคนปีนี้เรียนจบมายังไม่มีเงินเดือนเลย
อืมอันนี้น่าเศร้าใจนะแต่ว่าจริงจริงถ้าพูดถึงประเด็นเรื่องของ
จบมาไม่มีเงินไม่มีงานเนี่ยเรื่องนี้อเมริกาเจอมาก่อนเราเยอะมาก
คือปัญหาที่ฝั่งยุโรปฝั่งตะวันตกเจอมาตอนนี้มันเริ่มลามมากระทบถึงบ้านเราแล้ว
ฝั่งนู้นตอนนี้อเมริกาตอนนี้คือภาวะว่างงานเยอะมาก
ซึ่งเอาง่ายเขาบอกว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ดูดีสิ

นางก็ได้เงินเยอะอย่างนี้คิดว่าไปที่นู่นเนี่ยเงินน่าจะได้ดีกว่า
ใช่ค่ะอีกสักข่าวนึงไหมคะ
ประเด็นเรื่องของตำรวจรีดไถย้ำแบบนี้ก่อนละกันว่า
จริงตำรวจมีทั้งที่เป็นตำรวจดีแล้วก็ตำรวจที่ไม่ดี
ก็ไม่อยากให้เหมารวมแต่ตำรวจไม่ดีมันก็มีอยู่จริง
ล่าสุดมีผู้หญิงคนนึงมาปรึกษานะคะกับทางสื่อกับทางทนายตั้มด้วย
เราก็ผิดเองแหละที่เราไปเล่นพนันออนไลน์ไปเล่นบาคาร่า
พนันมันผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่เขาบอกเขาไปเล่นบาคาร่ามา
ได้ประมาณล้านสองล้านปรากฏว่าไปเจอตำรวจไซเบอร์
จับแต่คือจับทีนี้มันมันไม่ได้ดำเนินการตามขั้นตอน
มีการเรียกถ่ายเงินสี่แสนบาทเขาบอกว่าเขากลัวความปลอดภัย
เขาเป็นห่วงความปลอดภัยของชีวิตของครอบครัว
ก็เลยยอมจ่ายไปสี่แสนแต่เรื่องนี้คือตำรวจจะจับแต่ไม่ว่า
ตำรวจมารีดเนี่ยมันใช่หรือเปล่า อืม
ก็เลยมีการเหมือนไปร้องขอความเป็นธรรมสรุปแล้วล่าสุด
ไปตรวจสอบดูว่าคนที่มารีดถ่ายจริงเป็นตำรวจจริงไหม

ยืนยันแล้วว่าสองในสี่เป็นตำรวจจริงนะคะ งานเข้าอยู่ข้างนี้
ใช่คือเรื่องนี้เนี่ยมีการรายงานออกมานะคะ
เขาบอกว่าคือตอนนี้มีผู้หญิงคนนึง
เขายอมรับว่าเขาไปเล่นพนันออนไลน์แหละแล้วสุดท้ายเขาไปขอคำปรึกษาจากทนายตั้ม
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดว่าเขาเล่นมาได้เกือบสองล้าน
แต่มีชายชะกันหลายสิบคนเลยอ้างตัวเป็นตำรวจไซเบอร์
ขอตรวจค้นทั้งตัวเธอสามีแล้วก็ลูกวัยสิบเอ็ดขวบ อืม
แล้วอุ้มอันนี้คือคำกล่าวอ้างของผู้หญิงคนนี้ก่อนนะต้องบอกก่อน
ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายผู้หญิงบอกว่าอุ้มข่มขู่
จนเขาต้องยอมให้เงินตำรวจไปสี่แสนบาทแล้วก็พระอีกหนึ่งองค์
เป็นสร้อยคอพระเลี่ยมทองเขาบอกว่าราคาประมาณสองแสนนะคะ
ล่าสุดเรื่องนี้พอเรื่องถึงตำรวจเนี่ยพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง
ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอัธยกรรมทางเทคโนโลยี
ติดตามตำรวจที่เจอในคลิปเรียบร้อยแล้ว สี่คนเป็นตำรวจจริง อืม
และสองในสี่อยู่สังกัดกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
คือเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาด้วย เป็นตำรวจไซเบอร์จริงๆ โอ้โหฮะ
ส่วนอีกสองคนเนี่ยสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบานอืม
แต่ว่าพอเรียกตำรวจทั้งสี่คนนั้นมาสอบสวนเขาบอกว่าผมไม่รู้ อ้าว
ผมไม่เกี่ยว เขาปฏิเสธว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เรียบร้อย ครับ
คือตอนนี้ทางผู้บังคับบัญชาบอกว่าไม่เป็นไรคือมันเป็นสิทธิ์ให้การของทุกคนนั่นแหละ
ทุกคนมีสิทธิ์จะบอกว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้แต่เขากำลังตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
และจะเชิญทางผู้เสียหายมาชี้ตัวที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วย
ครับผม ถ้าสมมติว่าชี้ตัวแล้วมีพยานหลักฐานยืนยันจริงๆเนี่ย
เขาก็ยินดีจะให้ความเป็นธรรมโทษเนี่ยเขาคาดเอาไว้เลยนะคะ
ถ้าผิดจริงให้ออกจากราชการสถานเดียวและจะเอาผิดทางวินัยแล้วก็อาญาด้วย โทษหนักนะฮะ
แต่คือทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกแบบนี้ก่อนอย่างที่บอกว่าตำรวจดีและไม่ดีมีอยู่จริง
ตำรวจไม่ดีก็พยายามหาช่องว่างหาโอกาสจากการที่คนไปกระทำความผิด
หลักหลักเลยคือเราก็ต้องไม่ทำผิดก่อน คือถ้าเราเริ่มทำผิดก่อน อ่าถูก
สุดท้ายแล้วมันจนมันอับจนหนทาง ใช่มันก็เลยต้องยอมเขาไง มันเป็นความผิดอะ
อย่างอันนี้อันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนเล่นพนันออนไลน์ยังไงก็ผิด

เพราะว่ากฎหมายบ้านเราเขายังไม่อนุญาต

ใช่เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นช่องโหวตที่ทำให้
คนที่ไม่หวังดีเขาก็สามารถอาศัยจุดตรงนี้

ถ้าไม่ทำผิดตั้งแต่แรกมันก็ไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะเนาะ

คนเล่นพนันออนไลน์ก็ผิดในส่วนของคนเล่น

แต่ตำรวจที่รีดไถเงินก็ต้องผิดในส่วนของวินัย
ในส่วนของอาญาด้วยเหมือนกันมันก็ต้องแยกกันไป

จริงยุคไซเบอร์ระบาด
ก็ยินดีที่ตำรวจเอาจริงเอาจัง
เพราะตอนนี้ตำรวจไซเบอร์เองทำงานหนักเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เรื่องของแบบอาธิกรรมทางเทคโนโลยีต่าง
แต่ว่า ยากนะ เอาง่ายทุกวันนี้
หรือเฟสโซเชียลของคุณเนี่ยก็มีมูลค่า
คุณสังเกตไหมฮะว่าจริงแล้วเนี่ยทุกวันนี้

มันระบาดจนแบบว่าบางคนเนี่ยแค่เผลอใช่ไหม
เผลอไปกดติดตามเว็บต่างอะใช่หรือข่าวสักวันนี้เห็นไหม
คุณเฟซบุ๊คปุ๊บคุณเข้าไปดูข่าวมันจะมีข่าวพาดหัวให้แรง
แล้วเรากดเข้าไปปุ๊บมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือบางทีส่งข้อความมาในเมสเซจก็มีนะคะ
แบบส่งมาหลอกว่าคุณได้รางวัลบ้างส่งอะไรบ้างส่งลิงก์มา
แล้วเราไม่รู้ว่าเราเห็นเราก็กดเข้าไป
บางทีเผลอกดเข้าไปกดลิงก์เข้าไปเนี่ยมันเป็นมันเป็นช่องทางแล้วที่มิจฉาชีพอะ
จะล้วงเอาข้อมูลส่วนตัว ชื่อนามสกุลเลขบัญชีเลขบัตรเบอร์โทรศัพท์ เรียบร้อย วันเดือน ปีเกิดนู่นนี่อ่า อืม
คือพอได้อย่างนี้ไปปุ๊บมันเกิดเป็นอาทยากรรมทันทีเลย

โอ้เวลาหมดเนาะอีกสองเบรก โอเคจ้ะหมดแล้วเหรอ

ขอแสดงความยินดีกับดรต้องเรียกต่อไปต้องเรียกดรแพ
เค้กเนอะดรทั้งสารวัตรหมีทั้งแพนเค้ก
วันนี้จบดรแล้วปริญญาเอกปรัชญา
คณะพัฒนากรพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนี่
ล่าสุดทั้งคู่เปิดแบบว่าเออในที่สุดก็จบสักทีหนึ่งเนาะ
ดีใจที่ได้เดินมาจนทางมาจนถึงวันนี้เจ็ดปีนะที่การเรียนเนี่ย
คือจริงปริญญาเอกไม่ง่ายนะ
นับถือใจคนทุกคนที่เรียนปริญญาเอกจริง

มินรู้สึกว่ามินใช้สมองล่วงหน้าไปสิบปีแล้วอะ

แต่แพนเต็มที่มากคือตัดงานแต่ก็นางก็ทำงานมาแต่เด็กแล้วล่ะแล้วนางก็
เราพอเราจบอันนี้ก็สามารถไปเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาได้แล้วนะ

พอเราตอบภายในปีก็จะถามอีกว่าภายในเดือนไหน
เอาเป็นว่าเร็วนี้เดี๋ยวได้คำตอบแล้วแน่นอน

นจะจะแต่งกับพี่ไหม

แม่เหรอคะ เอาได้คำตอบ

แม่ตอบแล้วแม่ตอบแล้วยังไม่ได้ plan เลยค่ะ plan เลยเดินหน้า

ฉันว่าแม่ขาดลูกไม่ได้อะ แม่

เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะคู่นี้จะแต่งกันเมื่อไหร่นะฮะ
แต่ตอนนี้คุณแม่ยังไม่อนุญาต

ไม่หรอกพอดีมินว่ามันอาจจะหน้าจอ

แล้วพอเป็นคนสาธารณะแบบขยับนิดขยับหน่อยอย่างเงี้ย

พี่จะไปแต่งกับใครล่ะมีน

เบรกฮะเวลาไปไกลแล้วภาคภูมิเดี๋ยว
ฉันเอากระเช้ายาสีฟันไปฝากนะ

สวัสดีครับแม่ดื่ม

เพิ่มเวลา